คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เป็นเรื่องของอดีตข้าราชการครู
ซึ่งขับรถกระบะไปชนรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
แล้วอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วย
จากการตรวจสอบสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยโอ้โห
มาจากเมาแล้วขับคุณผู้ชมเห็นภาพใช่ไหมคะเนี่ย

แล้วก็ไปชนท้ายมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
จนกระเด็นแล้วไปเหยียบร่างซ้ำ
มีผู้เสียชีวิตทันทีเนี่ยสองราย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมตอนหกโมงเย็นนะคะ
แล้วก็เกิดขึ้นบนถนนสายเกษตรสุวรรณ
เขาไม้หอมท้องที่หมู่๑
ที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
ผู้เสียชีวิตสองรายเนี่ย
ก็คือเด็กชายฤทธิ์คงคำอายุเก้าปี
กับนางสาวนิพาพรผ่องใสอายุสี่สิบเจ็ดปี
ส่วนอีกหนึ่งรายที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
คือนางสาวกัลยาพรแซ่โชอายุห้าสิบสามปี
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยนางสาวกรยาพรเสียชีวิตนะคะ
ตอนที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบ่อทอง
ทำให้รวมแล้วเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตถึงสามศพ

ว่า ทางผู้เสียชีวิตสามคนเนี่ยนั่งมากับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
แล้วมีนางสาวกรยาพรเป็นคนขับ
ทีนี้พอไปซื้อของที่ตลาดนัดบ่อทองเสร็จ
จะเอาไว้ขายก๋วยเตี๋ยวในวันรุ่งขึ้น
ตอนที่กำลังเดินทางกลับกระบะคันนี้คุณผู้ชม
กระบะทะเบียนผอพึ่งกไก่เจ็ดแปดสี่เจ็ดชลบุรีเนี่ยพุ่งมาชนรถพ่วงข้าง
คนที่นั่งมากับรถพ่วงตกกระเด็นจากรถ
แล้วโดนรถกระบะเนี่ยเหยียบซ้ำจนเสียชีวิตทันทีนะคะ
คนขับรถกระบะก็คือนายเลิศบาริศรีอายุหกสิบเจ็ดปี
หลังก่อเหตุเนี่ยขับรถหนีค่ะ
แต่ท้ายที่สุดถูกตำรวจตามสกัดได้
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโล
แล้วคนขับกระบะเนี่ยเขาบอกแบบนี้
บอกว่าถูกมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างตัดหน้ากระทันหัน
และที่เขาไม่ได้จอดตรงนั้นเนี่ย
เป็นเพราะว่า เขาเบรก ไม่ทันเอาลองฟังหน่อยค่ะ ก็เหยียบ เบรกไว้ เห็นน้องมันขับรถสายมาสายมามันจะเลี้ยวขวาผมก็ก็เหยียบเบรกไว้ก่อนล่วงหน้าผมอีกสี่สิบไหม ผมพยายาม ไม่ให้ อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นเพราะผมต้องรีบไปขายของ ครับแค่นี้แหละครับก็ผมพยายามหา ครับ แล้วแล้วเหตุการณ์เป็นยังไงครับ
ออกขวาผมก็ไปชนเสาไฟฟ้ารถผมก็เสียหายครับ

บอกว่าจักรยานยนต์พ่วงข้างตัดหน้ากระทันหัน
ใช่ครับเบื้องต้นแน่นอนคุณผู้ชมฮะ
พนักงานสอบสวนก็ต้องแจ้งไปสี่ข้อหาแล้วครับ
เมาไม่ขับเนื่องจากว่านายเลิศนั้น
โอ้โหปริมาณแอลกอฮอล์นะฮะหนึ่งร้อยสามสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เกินอยู่แล้วครับนะไม่ให้เกินห้าสิบนะ
แล้วก็ข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายและหลบหนีไม่หยุดช่วยเหลือ

แต่ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่สถานที่ตั้งสวดศพของผู้ตาย
ทั้งสามศพนะคะก็คือที่วัดธรรมรัฐอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา
เป็นลูกของนางนิพาพรนางนิพาพรนี่เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะ
โดยลูกบอกว่าทั้งสามคนที่เสียชีวิตเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวนายมานิดเป็นลูกชายคนโต
ก็ต้องรับผิดชอบดูแลครอบครัวเพราะว่าพ่อก็เสียชีวิตไปนานแล้ว
สิ่งที่ห่วงที่สุดคือห่วงน้องสาววัยสิบหกปีที่เรียนอยู่ชั้นมสี่
ทีนี้ตัวลูกชายเขาบอกว่าอยากอโหสิกรรมให้กับผู้ก่อเหตุ
แต่ก็ยังยืนยันว่ายังไงก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าไม่อยากให้ความประมาทที่เกิดจากการดื่มสุรา
มันมาสร้างความสูญเสียให้กับคนในครอบครัวอื่นอีกนะคะ
เขามารับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำ เพราะถามว่าการดื่มเหล้าอะไม่มีใคร
ทีนี้ในกรณีนี้เนี่ยเรื่องคดีความทางครอบครัวผู้สูญเสีย
เขาบอกว่าจะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแต่ว่าเรื่องของการเยียวยาเนี่ย
ครอบครัวผู้สูญเสียก็ยังรออยู่นะคะให้ฝั่งผู้ต้องหาคือนายเลิศเนี่ย
เจรจากลายเกลี่ยแล้วทางครอบครัวเองก็จะมีพิธี
ชาปนกิจศพทั้งสามศพพร้อมกันในวันพรุ่งนี้นะคะ